ทีนี้ได้เวลาตลอดกินของเราแล้วจะพาไปที่อุทัยธานี
ใครที่เป็นสายก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
บอกเลยห้ามพลาดเพราะวันนี้มีโปรโมชั่นดีมาฝากด้วย
ติดตามกันเลยกับช่วงตลอดกิน
ถูกใจสายก๋วยเตี๋ยวเนื้อแน่นอนมาที่ร้านนี้เลยก๋วยเตี๋ยวต้นไทรนะคะอยู่หมู่สี่ตำบล
อยู่ที่บ้านหนองตางูตำบลดอนขวางอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
ร้านนี้เนี่ยเป็นหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาแนะนำมา
ถ้าคุณมาอุทัยคุณต้องมากินร้านนี้นะจ๊ะ

ว่าใครที่ดูอยู่วันนี้นะคะทางร้านเขามีโปรโมชั่นเด็ดๆมาฝากแฟนๆตลอดข่าวด้วยก็คือ ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีเมื่อบอกว่ารู้จักร้านนี้จากรายการตลอดข่าวค่ะคุณถ้าไปแล้วคุณบอกว่ามาจากรายการตลอดข่าวรับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้จเออ นถึง สามสิบ ธันวาคม ค่ะ จ้าใจดีมากๆน่ารักมากๆนะคะอย่าลืมนะคะใครไปชิมแล้วก็มาบอกต่อ เฮ้ย สิ้นปีเลยนะ
น่ากินน่าทานอ่ะน่าทานอ่ะสายเตี๋ยวเนื้อห้ามพลาดเลยนะใครที่ทานหมูก็ไปด้วยกันได้นะคะเขามีทั้งหมูแล้วก็เนื้อลดสิบเปอร์เซ็นต์นะอย่าลืมบอกว่ามาจากตลอดข่าวนะมาบอกว่ารู้จักคุณชนะรู้จักน้องใบตองคุณที่สามไม่ได้นะบอกว่ามาจากตลอดข่าว